มีกลุ่มจะเรียกว่าเป็นมาเฟียก็ได้มั้
เป็นมาเฟียชาวต่างชาติมากันหกคนนะ

นักท่องเที่ยวชาวรัสเซียแล้วบังคับให้
เป็นจำนวนเงินเนี่ยร้อยกว่าล้านบาท

มีการโทรมาหาผู้เสียหายโดยใช้เทเลแกรมด้วยฮะ นักท่องเที่ยวที่โดนปล้น ค่ะ
โดนจี้ไปเนี่ยเป็นชาวรัสเซียอายุสามสิบเอ็ดปี
ไปแจ้งความกับตำรวจสภ.เกาะสมุยว่าเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน
เขากับภรรยาก็นั่งกินกาแฟกันอยู่ที่ร้านในตำบลตลิ่งงาม
อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ระหว่างนั้น
มีกลุ่มชายชะกันชาวต่างชาตินั่งรถตู้สีดำมาสี่คน
พอลงมาจากรถตู้ลงมาจากมอเตอร์ไซค์ก็มาข่มขู่เขา
มูลค่า สาม ล้านดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทย หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านบาทครับ
แต่ทางผู้เสียหายอ้างว่าเขามีเงินไม่ถึงก็เลยโอนไปให้แค่ ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ
ประมาณหนึ่งล้านแปดแสนบาท จากนั้นกลุ่มคนก่อเหตุ ค่ะ
ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ด้วยนะแล้วก็กลับไป วันรุ่งขึ้นครับอืม
เขาสังเกตเห็นว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุตามมาสะกดรอยเขา
จนกระทั่งวันที่ สิบแปด กันยา มีสายลึกลับโทรมา
โทรผ่านเทเลแกรมครับ ถามว่า คือ เนี่ย
พูดถึงเทเลแกรมที่โทรเนี่ยมันคือจะเป็นแอปแอปหนึ่ง
แล้วพอโทรผ่านเทเลแกรมมาหาผู้เสียหายแล้วก็ถามเขาว่า
เงินคริปโตเนี่ยได้หรือยังถ้า หาได้แล้วก็โอนมาให้อีก ค่ะ
ด้วยความกลัวครับนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียคนนี้ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจไว้
ล่าสุดตำรวจสืบสวนสภ.เกาะสมุยไปดูกล้องวงจรปิดตรงร้านกาแฟนั่นแหละ
ที่ผู้เสียหายกับภรรยาเขานั่งแล้วก็เจอกลุ่มคนร้ายเข้ามาไถเงินนะ
ในตำบลตลิ่งงาม บันทึกภาพนี่ฮะคนร้ายที่นั่งมาในรถตู้ลงมาจากรถ
เป็นชาวต่างชาติสองคนคนแรกเนี่ยนุ่งกางเกงขายาวแล้วก็เสื้อสีขาว
ส่วนอีกคนเป็นชายนุ่งกางเกงขาสั้นเสื้อสีดำครับนี่ผู้ก่อเหตุมากันสองคนแบบนี้ฮะ
แล้วก็ที่นั่งมากับรถตู้สีดำเนี่ยก็มาจอดหน้าบูธหน้าบูธแลกเงินนี่
บูธสีน้ำเงินนี่ หลังแลกเงินเสร็จพวกเขาขึ้นรถตู้ ค่ะ
ขับไปทางตำบลหน้าเมืองครับ และจะมีภาพคนร้ายอีกคนเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์สีแดงมา หน้ามอเตอร์ไซค์ติดสติกเกอร์รูปตัว เอ็ม นะ
นี่เหรอ ตัวเอ็ม คนนี้เออเป็นชายชาวต่างชาติ ค่ะ
ใส่หมวกแก๊ปสีขาวใส่เสื้อโปโลสีขาวแล้วก็กางเกงขายาวสีดำครับ
ตำรวจไปตรวจสอบประวัติพบว่า ชาวต่างชาติสี่คนที่อยู่ในรถตู้เนี่ย
น่าจะมาจากนอกพื้นที่นะคาดว่ามาจากจังหวัดชลบุรี
ส่วนอีกคนนึงที่มากับมอเตอร์ไซค์สีแดงมีชาวต่างชาติสองคน
มาสมทบกับกลุ่มคนร้ายรถตู้ ทางตำรวจก็กระจายกำลังหาเบาะแสตามร้านรถเช่าครับ ค่ะ
เบื้องต้นคาดว่าเป็นแก๊งมาเฟียชาวรัสเซียด้วยนะ โอ้โห ค่ะ
แล้วมาไถเงินกับคนรัสเซียด้วยกันด้วยครับ เออ